ส่วนเรื่องนี้ค่ะไม่ต้องขายและโรตีมาตีดีกว่า
ทำไมอะ ทำไมต่างชาติพ่อค้าขายโรตี
คนนี้ถือไม้ยาวเลยนะจะไล่ตีไล่ฟาดชาวบ้านค่ะ
โอ้ยเนี่ยมาแบบนี้เห็นถือไม้ยาวใช่ไหมคะ
ลูกศรผู้ก่อเหตุที่เราชี้เอาไว้อะค่ะนี่เป็นกล้องวงจรปิดของร้านค้าที่อยู่ในหมู่บ้านที่จังหวัดขอนแก่นจับภาพได้
เป็นชายชาวต่างชาตินะรูปร่างท้วมหน่อยใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็นี่
ถือเป็นท่อนไม้ จะมาทำร้ายวัยรุ่นที่เข้ามาซื้อของในร้าน ครับ อ้าว
ซึ่งตอนนั้นนะคะเจ้าของร้านเองก็เป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้วนะนะ
ออกมาห้ามแล้วก็ไล่ไล่พ่อค้าที่เป็นต่างชาติคนนั้นไป
เหตุการณ์เนี่ยค่ะเกิดขึ้นแล้วคนที่เจอเหตุการณ์นี้นะ
นายปกเกล้าอายุยี่สิบห้าปีเขาเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังนะคะ
พี่ตอนนั้นผมซื้อของเสร็จใช่ไหมกำลังจะเดินกลับออกจากร้าน
แล้วผู้ชายคนนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกพ่อค้าคนนี้ว่าบังอบัง
คือขายโรตีไงบ้านอยู่เยื้องกับร้านค้าเลย
จู่นั่นน่ะเขาถือท่อนไม้ยาวไม่พูดไม่จาอะไรเลยนะ
ท่าทางคือจะฟาดผมแล้วเนี่ยโชคดีนะเนี่ย
ที่ป้าเจ้าของร้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็ไล่ออกไป
ผมมางงผมไม่รู้ว่าเขาจะทำผมทำไม
ผมไม่เคยมีเรื่องอะไรกับเขามาก่อนเลยแล้วก็บอกด้วยนะคะว่า
พฤติกรรมของพ่อค้าคนนี้น่ะชาวบ้านเขารู้เลยว่าจะข่มขู่
จะทำร้ายชาวบ้านหลายรอบแล้วไม่ได้เลือกหน้าด้วยว่าจะต้องเป็น
ตำรวจปฏิเสธตำรวจบอกว่าคืออย่างนี้ตอนนี้
เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นคือหมายความว่าต่างชาติเขาแค่
จะตีเขายังไม่ได้ตีแต่ก็
อยากให้ช่วยตรวจสอบหน่อยสิคุณตำรวจ
ที่มาขายโรตีอยู่เนี่ยเขาเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเข้ามาแบบถูกต้องหรือเปล่า

ถ้าเกิดเขามีอาการเป็นผู้ป่วยจิตเวท
อันนี้ต้องพาไปบำบัดรักษานะคะ
อยู่ดีๆก็มี คน
อะไรนะบังบังเนาะเรียกว่าบังกันเนาะ

แบบตัวเล็กเขาก็กลัวนะครับ

เมื่อสามเดือนก่อนผมไปซื้อโรตีนี่แหละ

แล้วจู่เขาไม่พอใจอะไรไม่รู้นะคนขาย
หยิบก้อนหินมาปลาใส่ผมเฉยเลย

แล้วฝั่งพ่อค้านั่นเขาก็ยอมรับผิด

แล้วดูสิเนี่ยไปทำกับคนอื่นอีกแล้ว

เขาก็เลยโวยวายว่าโอ๊ยกูไม่ขายกูไม่ขาย
ก็เลยวิ่งไปเก็บก้อนหิน

เขาก็เลยว่าขอโทษครับยกมือขอโทษ

พันนะครับ อยากฝากให้ช่วยดูแลนะครับ

นี่เคยเจอมาแล้วเป็นยังไงล่ะ

ทีนี้ตำรวจค่ะทางตำรวจสพชนบท

ก็คือฝ่ายนายปกเกล้าที่โดนถือไม้ไล่

ขายโรตีนี่แหละค่ะมาเจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพัก

เพราะว่าตำรวจลงบันทึกประจำวันแล้วก็ดำเนินคดีนะ
ฝั่งที่เป็นพ่อค้าต่างชาติคนนี้
คือนายอาลอมอายเชียนอายุ ห้าสิบสาม ปีสัญชาติเมียนมา
ก็โดนไปเรื่องทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว

แต่อันนี้มันระหุโทษคุณผู้ชม

คนที่เป็นพ่อค้าต่างชาติเขายังไม่ได้ลงมือทำร้าย
คือถือไม้มาขู่เฉยมีคนห้ามไว้ได้ทันไง
ชาวบ้านบอกว่าอุ้ยเนี่ยอบังอะอารมณ์ร้อน
ไม่พอใจอะไรนิดหน่อยก็ข่มครู
และจากการตรวจสอบอันดับแรกอยากรู้

ตกลงถูกนะคะตำรวจบอกว่ามีเอกสารการเข้าเมืองแบบถูกต้องค่ะ
ตกลงจะขายของหรือว่าจะตีคน
ก็นี่ไงบอกแล้วขายโรตีอ้าวตีซะเลย